ลากันไปด้วยภาพนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ
รวมถึงทุกข้อความที่ส่งมาคุยกันทางไลน์ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ติดตามต่อไป